หนูน้อยวัยหนึ่งขวบสองเดือนที่ติดโควิดจากแม่
ตอนนี้น้องหายแล้วกลับบ้านได้แล้วนะคะ
แล้วก็พ่อเมืองก็ไปเยี่ยมถึงที่บ้านเลยนะคะ
รวมถึงคนในชุมชนด้วยนี่เป็นบรรยากาศหน้าบ้านเลยค่ะ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านท่าอ่างที่หมู่สามตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัย
ไปเยี่ยมหนูน้อยเนี่ยที่นั่งอยู่บนตักเนี่ยนะคะ
อายุหนึ่งขวบสองเดือนน้องเนี่ยหายจากโควิดสิบเก้ากลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ถือว่าน้องเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่ถูกรักษาหายหนึ่งใน๑๖๘๙รายนะ
เพราะบ้านเรารักษาหายไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ว่าให้กำลังใจด้วยนะให้กำลังใจกับชาวบ้านที่บ้านท่าอ่าง
เพราะว่าหลังจากที่จังหวัดได้มีการประกาศเปิดหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ซึ่งผู้ว่าเนี่ยนะคะก็บอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ย
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้าน
ว่าหมู่บ้านที่หมู่บ้านท่าอ่างปลอดจากโควิด สิบเก้า แล้ว
แต่ก็ยังต้องมีมาตรการในการเฝ้าระวังเชื้อไม่ให้กลับมาระบาดซ้ำ
แล้วก็ต้องมีมาตรการป้องกันต่างของจังหวัดด้วยนะคะ
ส่วนหนูน้อยหนึ่งขวบสองเดือนตอนนี้อยู่ในความดูแลของญาติอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ทุกวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาวัดไข้
หลังจากที่ติดตามอาการหลังจากหายป่วยแล้วเนี่ยวัดไข้ดูก็ไม่พบเชื้อนะคะ นี่คือที่โคราช
ทีนี้ดูอีกภาพหนึ่งบ้างคุณผู้ชมอีกภาพนึงเนี่ยหลายคนเห็นแล้วก็เนี่ยสงสาร
น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะที่สะพายกระเป๋าเป้เนี่ยเป็นน้องอายุเจ็ดขวบ
แล้วแม่ยืนร้องไห้อยู่ข้างหลังอะค่ะปล่อยให้ลูกเนี่ยขึ้นรถตู้ของเจ้าหน้าที่
เพื่อไปรับการรักษาโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาล คือผู้เป็นแม่แม้จะทราบนะว่า
เรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นคือคุณแม่ก็เข้าใจแล้วครับ
แต่ว่าการมาส่งลูกน้อยไปถูกกักตัวอยู่คนเดียวแม่ก็ทำใจยากเหมือนกันนะ
คือเป็นห่วงลูกนะฮะ เออเจ็ดขวบเองเนี่ยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ยะลา
เมื่อวานคนแชร์กันเยอะมากเพราะว่าพบผู้ป่วยรายใหม่
เมื่อวานเนี่ยพบสามราย สองรายแรกก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ตำบลบาเจาะ
แล้วก็ตำบลบรรนังสตาที่อำเภอบรรนังสตานะคะ
แล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นหนูน้อยคนนี้ค่ะอายุเจ็ดปี
น้องมีประวัติการสัมผัสเชื้อจากคนในครอบครัวที่เคยไปร่วมกิจกรรมทางศาสนา
ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทีนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องใส่ชุดป้องกัน
ส่วนอีกรายนึงเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ติดเชื้อจากการไปมาหาสู่กับผู้ป่วยที่เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็รายที่สาม เป็นชายสูงอายุค่ะอายุหกสิบเก้าปีอยู่ที่พื้นที่ตำบลสเตงนอกที่อำเภอเมือง
ก็เป็นคนที่ไปทำกิจกรรมทางศาสนามา
คือภาพนี้คนที่เอามาโพสต์บอกมันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าเจ้าของภาพได้อนุญาตให้เราเอาภาพมาโพสต์ไว้ก่อนแล้วขออนุญาตเจ้าของภาพแล้ว
แล้ววันก่อนเราเห็นที่มาเลเซียเป็นภาพคล้ายแบบนี้เลยเด็กถูกเอาไปกักตัว
แต่วันนี้เราเห็นที่บ้านเราแล้วนะครับลูกที่ต้องพรากจากครอบครัวลูกที่ต้องกักตัวคนเดียว
ลูกที่ต้องเดินจากอ้อมกอดสิบสี่วันบีบหัวใจและบีบน้ำตาเหลือเกิน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่อโรคโควิด สิบเก้า
ดังนั้นเราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลตนเองและดูแลชุมชนไปพร้อมกันนะครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางจังหวัดยะลาเองก็มีการประกาศให้ประชาชนเนี่ยไปรับข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟยะลาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน
แล้วก็ให้ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด่วนเพราะว่าเสี่ยงกับการสัมผัสโควิด สิบเก้า
เนื่องจากอะไรคุณผู้ชมวันนั้นเนี่ยใครที่ไปเนี่ยวันที่สิบสี่เนี่ยนะคะมีคนไปเยอะมาก คนไปสามร้อยกว่าคนแล้วก็เบียด เสียดกันรอรับอาหารเลยมีความเสี่ยงจะติดเชื้อ ครับ เออ ใช่ครับครับ
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบนะคะว่ามีคนที่ไปรับอาหารเนี่ยติดเชื้อโควิด แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนคุณดูบรรยากาศสิ
เหตุการณ์เนี้ยเขาบอกเกิดวันที่ สิบสี่ เมษายน คือเจ้าหน้าที่ของรฟทประจำสถานีรถไฟยะลาเนี่ยคือเขาทำกิจกรรมจิตอาสาระระดมเงินเนี่ยมาซื้อสิ่งของเพื่อบริจาคให้แก่ประชาชน แล้วก็จัดกิจกรรมเนี่ยบริเวณหน้าสถานีรถไฟยะลาทำให้ประชาชนมารับสิ่งของกันเยอะ คือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ต้องมีการตั้ง

ต่อการแพร่เชื้อด้วย ก็ต้องรอนะฮะว่าทางคณะกรรมการเนี่ยจะตรวจสอบอย่างไรต่อนะครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะ ใช่รวมถึงประชาชน ใช่ประชาชนที่ไปวันนั้นอย่าลืมนะคะรีบไปรายงานตัวด่วนเลยนะคะ ใช่ครับ